คุณผู้ชมสิบหกวันแล้วนะคะที่น้องต่อหายไป
แล้วก็มีการตามหาอย่างต่อเนื่องหาทุกช่องทาง
แต่วันนี้ก็ยังไม่พบค่ะ วันนี้ วันนี้เขาหาทางน้ำ วันนี้หายังไงฮะ
เพราะเขาคาดว่าน้องต่ออาจจะสูญหายไปทางน้ำ
จะเห็นว่าเห็นไหมคะเสื้อชูชีพก็จะมาแล้ว
ล่องเรือหางยาวตามหาน้องต่อในแม่น้ำจุดใกล้บ้านค่ะ
เมื่อเช้าใช้เรือหางยาวห้าลำตามหาน้องต่อที่แม่น้ำท่าจีน
เริ่มที่ท่าน้ำในวัดศิลามูลที่บางเลนนครปฐมนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าน้องต่ออาจจะสูญหายทางน้ำ
ก็เอาเรือหางยาวแบบติดเครื่องห้าลำ
ระเวนหาตามชายฝั่งสองด้านเลย
ล่องเรือเริ่มจากเส้นทางหน้าวัดศิลามูลไปทางวัดโพ
แล้วก็ล่องกลับมาอีกรอบนึงมุ่งหน้าสะพานวัดไผ่หูช้าง
ก็มีระยะทางไปกลับประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตร
ก็ใช้เวลากว่าหกชั่วโมงนะคะ
ล่องไปก็สังเกตไปริมคลองริมแม่น้ำริมชายฝั่ง
หาสิ่งต้องสงสัยซึ่งพวกเขาก็สอบถามเสื้อผ้าของต่อ
ในวันที่หายตัวไปจากพ่อของน้องค่ะ
จะปูพรมหาสองฝั่งแม่น้ำไปจนถึงข้างล่าง รอบหนึ่ง
แล้วก็จะหาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปจนถึงวัดท่าเจดีย์
แล้วก็จะหาจากวัดท่าเจดีย์ลงมาอีกรอบหนึ่งเท่ากับฝั่งละสองรอบ
ระยะทางประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโล จะค้นหาประมาณถุงกระเป๋ากระสอบครับ
สิ่งของที่ลอยน้ำ หรือว่าสิ่ง แปลกๆพวกนี้ครับ

ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมท่านนี้อาจารย์เจจักริน
ก็เดินทางไปที่วัด ริมน้ำวัดศิลามูล

ไปกำหนึ่งด้วยนะคะพวงมาลัยอีกห้าพวง
ไปนั่งพนมมือที่สะพานริมแม่น้ำบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ
เอาพวงมาลัยห้าพวงดอกบัวสิบสองดอกลอยแม่น้ำค่ะ
อาจารย์บอกว่าตอนที่นั่งกรรมฐานได้ยินเสียงร้องไห้
และรู้สึกว่ามีเด็กมากอดคอวันนี้ก็เลยมาขออนุญาตเปิดทาง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานสะดวกและสำเร็จ
ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเด็กเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า
และในคดีนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบสามคน
เป็นชายสองคนและหญิงหนึ่งคนค่ะ
เมื่อครบ สิบสอง วันของน้องครับ มันมีเสียงร้องไห้

ก็เลยสัญญาว่าจะมาแต่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
มาแล้วจะช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ก็เพียงแค่มาเปิดทาง
ผมอยากเห็นน้ำที่แคบกว่านี้
แล้วก็ผมอยากจะเห็น ป่าธูป
มีบ้านคนหนึ่งหลัง มีหมาอยู่
แล้วก็เป็นไม่ใช่ดินไม่ใช่ถนนลูกละไอถนนปูน
ผมอยากเห็นถนนลูกรังสีขาว
ผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคน
จะต้องโดนจับในคดีนี้แน่นอน

ก็มีการนำสุนัขตำรวจสองตัวค่ะ
เอามาปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ค้นหาน้องต่อ

มกลิ่นผ้าอ้อมกับถุงเท้าน้องต่อ
ค้นหาหกจุดค่ะตรงบ้านร้าง
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ในหลังเคยมานั่งพัก

ป้าบุญล้อมให้การว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์สวน
กับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานของในหลัง
อีกจุดหนึ่งก็คือป่าริมถนนใหญ่
ซึ่งเป็นจุดที่ในหลังบอกว่าเอาน้องต่อมาทิ้งไว้
และบ้านของชาวบ้านที่ในหลังมารับจ้างตัดย่า
รวมถึงจุดที่เคยพบผ้าอ้อมสำเร็จรูปตกอยู่
และบริเวณบ่อปลาที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมน้ำ
จุดด้วยกันนะคะที่ไปสำรวจ

ไม่มีจุดไหนที่สงสัยเป็นพิเศษ
การค้นหาก็ค่อนข้างยากเพราะว่าหลายวันแล้ว
กลิ่นมันก็อาจจะเลือนลางลงไปได้ค่ะ